มาดูเรื่องความเชื่อปนความจริงกันหน่อย

ก็คือเหตุการณ์รอปภอายุหกสิบสี่ปี

เสียชีวิตมาแล้วสี่วันจนขึ้นอืดแล้วนะ
พอขึ้นอืดเจ้าหน้าที่ไปเจอศพ

ซึ่งเป็นเพื่อนกับรอปภอายุหกสิบสี่ปี

เมื่อวานยังเจอกันอยู่เลยเมื่อวานยังได้คุยกันอยู่เลยอยู่

เป็นเรื่องหลอนๆนิดๆนะคะ เมื่อวานนี้ตำรวจสนราชบุรณะและเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าตรวจสอบอาคารพาณิชย์ที่เปิดเป็นห้องเช่าค่ะ อยู่ในซอยประชาอุทิศ ยี่สิบเจ็ด แขวงและเขตราชบุรณะกรุงเทพนี่แหละ หลังจากที่ได้รับแจ้งว่าพบศพนายธานีสังทองอายุ หกสิบสี่ ปี เสียชี
อยู่ในห้องเช่าห้องเช่านี้อยู่ชั้นสองนะคะสภาพศพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปขึ้น

ค่ะส่งกลิ่นเหม็นเน่าเลยนะคะเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วสี่วัน
เจ้าหน้าที่ก็นำร่างของผู้เสียชีวิตไปส่งชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชค่ะ
ช่วงสายของวันนี้นางวันดีชูโชธอายุหกสิบเจ็ดปี
เป็นเพื่อนของผู้ตายเป็นคนที่พบศพคนแรกเนี่ย
เดินทางมากับญาติเพื่อมาขอรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ก็มีการพูดคุยแล้วก็สอบถามถึงเหตุการณ์ก่อนที่จะไปพบศพ
เธอเล่าว่าช่วงบ่ายสามของวันศุกร์ที่ผ่านมา
เอาอาหารผู้ตายเอาอาหารไปให้ผู้ตายในห้องเช่า
สังเกตเห็นผู้ตายนั่งชันเข่าแล้วก็ก้มหน้าไม่หันมาสบตา
เธอก็เลยตะโกนถามไปว่าทำไมเวลาคุยไม่หันหน้ามามอง
ผู้ตายตอบกลับมาว่ารู้แล้วว่าเธอมาไม่ต้องหันไปมองหรอก
จากนั้นเธอก็เลยวางอาหารไว้ให้แล้วก็เลยเดินออกมาจากห้อง
กระทั่งเย็นวันอาทิตย์ก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
พยายามโทรหาผู้ตายแต่ไม่รับสายเลย

พบว่าประตูห้องล็อกจากด้านใน

ก็เลยไปเรียกเพื่อนคนอื่นซึ่งเป็นเพื่อนข้างห้องมาช่วยดูนะคะ
จนพบว่าเพื่อนคนนี้ที่เคยเอาอาหารไปให้
เมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยยังคุยกันอยู่เลย
แต่มาวันนี้เจอว่าเสียชีวิตไปแล้วนะคะ

วันนั้นแกบอกให้เราหยิบชามให้ที
เราก็หยิบมาวางไว้แล้วแกบอกว่า

เราก็เอาไปใส่ตู้เย็นให้
แล้วก็ไอ้ก๋วยเตี๋ยวก็วางไว้ปลาก็วางไว้

แล้วแกไม่มองหน้าฉันเหรอเราก็พูดอย่างนี้
แล้วแกบอกว่ารู้แล้วว่าตัวเองมาไม่ลงหรอก

แล้วอีน้องนั่นมันบอกว่าตายไปสามวัน
แล้วบอกเฮ้ยฉันยังคุยกับแกอยู่เลย

เราก็ตกใจไงเพราะเห็นขาไง

บอกเมื่อเช้านี้ผมยังเห็นเขาไขประตูเลยนะ

แล้วน้องน้องคนที่เก็บเก็บศพอะ
เขาบอกว่าเขาตายมาสี่วันแล้วนะป้า
ไทม์ไลน์กันแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ไปเจอศพเย็นวันอาทิตย์
แต่ทุกคนที่ยืนยันกันมาเนี่ย

เห็นผู้ตายอยู่ได้เข้าไปคุยกันอยู่

เอาไปดูอีกหนึ่งคนนางสาวนับเดือนยิ้มชื่น

ยังเห็นผู้ตายอยู่แถวหน้าตึกอยู่เลย

ขณะที่ตัวเธอเองและสามี

ดังมาจากห้องผู้ตายในเช้าวันเดียวกัน

แต่ยอมรับว่าวันนั้นเธอก็ได้กลิ่นเหม็นเหมือนหนูตาย

กระทั่งมาพบว่านายธานีเสียชีวิตอยู่ในห้อง
เธอก็ยังคุยกับสามีอยู่เลยว่า

แล้วคนที่เห็นเนี่ยเห็นเป็นตัวเป็นตนเลยนะ

โดยอยู่ระหว่างรอเอกสารยืนยันสาเหตุการเสียชีวิต
ก่อนนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่อำเภอจนะ

ซึ่งเป็นบ้านเกิดของผู้เสียชีวิตค่ะ